ดาบจริงป่ะฮะ ดาบจริงครับ อันนี้เป็นดาบเหล็กดาบจริงๆเลย

แค่ทิปๆไม่ถึงกับเย็บแต่ว่า ไอ ซี ยู

ถ้าจะซ้อมจริงต้องขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อน ถึงจะซ้อม ได้ โอ้ โห

โอเคครับ เดี๋ยวขอตัว ครับ

ว่าจะเป็นการแสดงแต่ละชุด

ครับ โอ้ย เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว พร้อมหรือยังครับ เป็นไงฮะ
พร้อมแล้วก่อนที่เราจะแสดงฮะ

แต่ก่อนที่เราจับดาบเหล็กได้

ตีเฉือนลงมาเฉือนลงมาแบบนี้

ก่อนที่น้องๆจะมาฟันเข้าคู่กัน
ก็อันนี้คือหลักพื้นฐานที่พวกเรา เอามา อ่า

สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม ยิงเลยครับ
ตอนนี้ใกล้ที่จะขึ้นไปแสดงแล้วนะฮะ feel ตอนนี้คือมันรู้สึกตื่นเต้นมันคิดอะไรในหัวเยอะ
ประกาศแล้วไปดูฮะ
ในช่วงนี้เรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านร่วมชมการแสดง
เฮ้ย
ไป จบเป็น
พวกพม่ามันรออยู่ข้างนอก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

แล้วผมอะขนาดหลับตาอยู่อะน้ำตาผมออกเว้ย
แบบ แต่พี่ เออพี่เขาเล่น บารมีแห่งองค์ ปู่ย่าวีรชนชาวบ้านละจัน บารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เล่นเพื่อปู่ย่าแสดงเพื่อปู่ย่าและจิตยางปู่ย่า
แม้จะไม่มีคนดู เราก็เล่นให้ปู่ย่าดูครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ